รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์ สนับสนุนโดย

จะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับ

มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
คุณพระดำคุณผู้ชมครับเชื่อไหมครับว่าครึ่งปีหลังเนี่ยอุบัติเหตุบนท้องถนนหรือว่าตามสถานที่ต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายจริงๆ
ไม่ใช่แค่อุบัติเหตุบนท้องถนนพี่ภัยธรรมชาติทุก วันนี้เราเห็นยอดผู้เสียชีวิตแต่ละอย่างแต่ละอย่างไหมฮะจำนวนสูงๆทั้งนั้นเลยอืมครับ
อุบัติเหตุทางรถยนต์ของบ้านเรานะฮะตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันนี้เสียชีวิตแล้วเนี่ยราวหมื่นคนนะครับ บาดเจ็บณตอนนี้บาดเจ็บไปเนี่ยหกแสนคนเป็นข้อมูลจากศูนย์ข้อมูลอุบัติเหตุและเสริมสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยบนท้องถนนฮะ ฮะ นี่ไง
แต่จริงๆแล้วนะครับคุณเชื่อไหมครับว่ายังมีเหตุการณ์ที่มีผู้รอดชีวิตอีกมากมายนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยเขารอดชีวิตออกมาเขามาบอกว่ายังไงรู้ไหมที่เขารอดตายมาได้เนี่ยเป็นเพราะว่าเขามีของดีมี ของเด็ดนะฮะมีความเชื่อความศรัทธาแล้วก็มีเครื่องรางของขลัง อืม

สุดยอดเซียนพระยุคใหม่

เราขอเริ่มกันเลยเครื่องรางของขลังของพี่เนี่ยแบ่งเป็นยังไงบ้าง
คือเครื่องลางเนี่ย ในเมืองไทยนี่มีเยอะมากนะหลายหลวงพ่อ
แต่เครื่องรางเนี่ยก็มีกันพูดผีปีศาจนะฮะ
อยู่ยงคงกระพันธ์เมตามหานิยม
คือจริงแล้วเครื่องรางเนี่ยเกจิอาจารย์รุ่นเก่าสร้างไว้
คนนิยมจะใช้เครื่องลางกันเยอะ

ทีนี้ถ้าเกิดจะมาถามว่าเบญจภาคีนะครับของเครื่องรางของขลังของป๋องสุพรรณเนี่ย มีอะไรบ้าง
ห้าอย่างก็จะมีเบี้ยแก้นะฮะแล้วก็มีเสือหลวงพ่อปานนะฮะกะลาหลวงพ่อน้อยนะฮะแล้วก็ ตะกรุดนะฮะ ตะกรุด
ตะกรุดก็จะมีหลวงพ่อคงหลวงปู่ศุกร์หลวงพ่อกันคือแล้วแต่เราเลือกใช้ลูกสะกด
ลูกสะกดเนี่ยจะใช้คู่กับกะลาเขาถือว่าเวลาคนมีเคราะห์ดวงตกเนี่ยจะให้ให้ให้ใช้กะลากับกับกับเมฆสิทธิ์คู่กัน
เขาว่ามาเสริมดวงแล้วก็ช่วยหนุนดวงให้ที่ว่ามีเคราะห์หรือก็มี ดวงดวงตกเนี่ยจะหนุนให้ดีขึ้น
เอาอย่างนี้วันนี้ข้างหน้าของเราก็คือห้าอันดับสุดยอดเครื่องรางของขลังที่เรียกว่าที่สุดของประเทศไทย
เดี๋ยวให้พี่ป๋องช่วยอธิบายทีละนี่เป็นรูปเสือนี่เขาทำอะไรจากมา
เสือนี่แหละฮะเสือนี่ก็เป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานทำจากเขี้ยวเสือคือเป็นตำนานไปแล้ว
เพราะสมัยก่อนเนี่ยทำไมถึงใช้เคี้ยวเสือเนี่ยมาทำ เพราะว่าแถวนั้นจะเป็นเป็นทุ่งแล้วก็เป็นเป็นน่องน้ำแล้วก็ปลาเยอะเสือปลาก็จะเยอะครับ

โดยมากคนสมัยก่อนเนี่ยที่อะไรมันมีอยู่ใกล้ตัวที่มันเยอะเนี่ยเขาก็จะเอามาทำแต่เนี่ยเขี้ยวเสือเนี่ยโดยมากจะเห็นไหมเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานเนี่ยจะไม่เต็มเขี้ยว
ก็ใช้ปลายเนี่ยมาแกะแกะแล้วลงอาคาระนะครับซึ่งโด่งดังมากนะเสื้อหลวงพ่อปานเนี่ยมีตำนานเล่ากันไว้เยอะเสื้อนี้มีประวัติเคยใส่พานเนี่ยจะเอามาถวายแล้วก็คนที่ถือเนี่ยสะดุดล้มพานเนี่ยล้มแล้วเสื้อเนี่ยลนลงไปอยู่ที่ประตูน้ำนะฮะเสร็จแล้วหลวงพ่อปานเนี่ยก็ใช้หมูเสียบไม้แล้วก็ท่องคาถาของเสือนะครับแล้วก็
จุ่มลงไปในน้ำเสื้อที่ล่นไปในน้ำเนี่ยก็กัดหมูติดขึ้นมาหมด จนทำให้ ความศรัทธาของคนสมัยก่อนเนี่ยและนับถือท่านมากท่านมีวิชาที่เกรงกล้านะครับ ติดขึ้นมาเลย
ก็คือเสือพวกนี้ตกไปในน้ำ ครับเคี้ยวเสือเนี่ยฮะแต่ใช้วิชานะฮะ อันนี้เป็นตำนานที่เล่ากันโบราณโบราณ
เสือหลวงพ่อปานเนี่ยหน้าเหมือนแมวนะฮะตาลูกเต่าหูแมวนะฮะ
นิ้วทั้งหมดทั้งมือทั้งเท้าเนี่ยเขาเรียกว่าสิบหก
จานฟ้าผ่าข้างหลังจะเหมือนเป็นรูปคล้ายฟ้าผ่าเขาเรียกจานฟ้าผ่า
เคี้ยวโป่งคว้านะฮะก้นกอย่าหน้าแมวหูแมวเนี่ยตาลูกเต๋า
นิ้วสิบหกนิ้วนี่จะมีสิบหกนิ้ว ทั้งทั้งเท้าสี่เท้าเนี่ยเนี่ยนะครับนับเนี่ยได้สิบหก อืม
แล้วก็ถ้าเขาเรียกเขี้ยวโป่งฟ้าเวลาเราส่องไปข้างบนเนี่ยจะทะลุไปเห็นฟ้า เขาเรียกอืม

เสือก็มีอำนาจอยู่แล้วนะฮะเพราะเขี้ยวเสือเสือเนี่ยมีอำนาจมีบารมีนะฮะ
แล้วก็สัตว์ร้ายที่ไม่เข้าใกล้อยู่แล้วเพราะว่าเสือเนี่ยจะมันมีสาบของเสืออยู่แล้ว
แบบเขี้ยวเสือเนี่ยเป็นบารมีทุกอย่างอยู่ที่แรงอธิษฐานในการใช้
อย่างที่สองที่เป็นเรียกได้ว่าสุดยอด

คือน่าจะเป็นเบี้ยแก้ เบี้ยแก้เนี่ยเป็นเบี้ยหอยนะฮะ อะเบี้ยแก้
แต่เบี้ยแก้เห็นมีเยอะมากนะ แต่ถ้าเป็นสุดยอดต้องที่ไหน เบี้ยแก้ สุดยอดวัดในโรงฮะ
มีมูลค่าทั้งโบราณโบราณและเบี้ยแก้
เป็นตำนานนะฮะของเบี้ยที่ว่าสร้างจากเบี้ยหอยแล้วเสร็จแล้ว
มีประหลอดข้างในเขย่าดู อ่าบรรจุ ประหลอดครับ อ๋อประหลอดอยู่ข้าง ใน
แล้วก็ถัก ลงรักถักเชือกนะฮะเพื่อ อืม

จะเก็บของไว้ใช้เพื่อไม่ให้ซึกลอก

พุทธคุณนี่แก้ได้ทุกอย่างนะฮะ
แล้วชื่อชื่อของหลวงพ่อเนี่ย

แก้สิ่งที่อัปมงคล

ทำคุณของคุณคนเข้าเนี่ยจะกัน ได้หมดครับ

เบี้ยแก้เนี่ย เบี้ยแก้เหมาะกับทุก

เวลาไปงานศพเนี่ยถ้าเกิดดวงไม่ดี
ดวงชงเราไม่รู้ว่าวันเดือนปี
เกิดเราเนี่ยไปชงกับคนตายหรือเปล่า

คุณศัยศาสตร์หรือโดนลมเพลลมพัด
บางทีก็ ช่วย เบี้ยแก้จริงเนี่ยช่วยแก้ได้

ในขันน้ำมนต์นี่เขาก็เอามาอาบ

ที่ ใครทำมาอะไรอย่างนี้

อะไรที่ลมเพลลมพัดเราก็ไม่รู้

เรามองไม่เห็นนะไม่เชื่ออย่าลบหลู่บางที

เคยมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเบี้ยแก้บ้างไหมฮะ

แก้พวกคุณทุน

แล้วก็ ป้องกันโดยมากจะนะครับ

พูดผีปีศาจเนี่ยจะไม่เข้าใกล้นะฮะ
ครับผมอ้าวต่อ ไป ต่อ ไปนะฮะ

กะลานะฮะกะลาหลวงพ่อน้อยทำจากกะลาตาเดียว

ตาเดียวเขาถือว่าเป็นมหาอุด
กะลาที่หายากคืออะไรก็แล้วแต่
ต้นไม้เนี่ยที่ ที่

ต้นรักตายพายก็จะมาแกะเป็นฮานุมาน

กะลาตาเดียวทุกวันนี้ยังจะเห็นมีอยู่เยอะ

กะลาตาเดียวนี้พุทธคุณจริงเขาคือ

คือคนที่ดวงไม่ดีดวงตกมีเคราะห์เนี่ย

เพราะมีจันทคาตจันทรุวราคา

เกิดวันจันทร์วันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ย

ราหูจะจะแกะเป็นรูปราหูอยู่

นี่เขาเรียกลูกสะกดหลวงพ่อทับวัดอน
ในเป็นถือว่าเป็นลูกอม
ลูกสะกดเนี่ยลูกสะกดจะมีหลวงพ่อเนียมแต่ที่นิยมก็คือ
ลูกสะกดเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์จะมีวัดเดียวที่สร้าง
เป็นที่รู้กันเลยของวงการพระและนักสะสมว่า
ถ้าลูกสะกดจะต้องหลวงพ่อทัพวัดอนง
แล้วก็จะมาใช้คู่กับกะลาเขาว่านุ่นดวง

ไม่คู่ก็ได้แต่ว่า ได้กล่าวข้างกันมาว่า
มันจะได้ได้ประโยชน์ได้ผลมากคือชะมั่งมาก

ช่วยในเรื่องอะไรฮะถ้าสมมติเอามาใช้คู่กัน ช่วย
ช่วยทำให้ที่เราไม่ดีเราก็จะ จะจะดีในธุรกิจการงาน
ดวงไม่ดีมีเคาะอะไรเนี่ย

มันก็จะก้าวข้ามไปได้กว่าคือไปไวกว่าคนอื่น

ลูกสะกดก็การว่าเป็นการว่า

แล้วก็เนื้อห้ามวลสารที่ล่อมไว้ในนี้
เป็น เนื้อที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้น อืม

มีทองมีนาคมีเงินมีมีสังขวนรอะไรรวมอยู่ในนี้

จนทุกวันนี้ไม่มีใครทำเหมือนท่านได้ว่า
เนื้อเมฆสิทธิ์เนี่ยทำจากอะไรบ้าง

แล้วก็ คุ้มครองได้ดีมาก
อย่างที่ห้าก็คือ ตะกรุด ตะกรุด

อันนี้มีหลวงพ่อปาน
แล้วก็มีหลวงปู่ศุกร์

ก็มีทั้งไส้เนี่ยเป็นเงินและ
ไส้แล้วเป็นทองแดงนะฮะ เนี่ยอัน อืม

แต่บางบางองค์เนี่ย
บางบางตะกรุดบางอันจะต้องเป็น

ฝีมือการถักอันนี้เป็นของใคร

เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดเครื่องรางของขังฮะ

จะทำจาก ทองแดงเถื่อนนะฮะ
รีดแล้วก็ลงอัคระ นะฮะ

ถ้าไม่ละลายถึงจะเอามาใช้ได้ให้ลูกศิษย์

วิธีการทำของหลวงพ่อแต่หลวงพ่อเนี่ย

ผงดินเจ็ดประช้ามาหุ้มอีกนะฮะ
ผงพุทธคุณเนี่ยมาหุ้มแล้วก็มาถัก

พิถีพิถันแล้วก็ละเอียดอ่อน
แล้วต้องมีวิชาอาคมในการทำ

ลงเลขยันในแต่ละกระตุดไม่เหมือนกันสักอันหนึ่งเลย
แกะออกมาเคยขี้ออกมาอยากรู้

อยู่ที่แรงอธิษฐานตะกุดเนี่ยจะป้องกันเวลาเราเดินทางนะฮะ
ไปไหนมาไหนหรือว่าเรื่องศาสตราวุธนี่ไม่ได้กินเลือด
ที่ผมมีเนี่ยผมมีความภาคภูมิใจว่า

ได้ทิ้งทรัพย์สินสมบัติให้เราได้สะสมแล้วมีมูลค่าด้วย

แล้วเป็นสิริมงคลแต่แต่เรากับครอบครัวด้วย
ทำให้เรามีเจริญรุ่งเรืองทำการค้าขายอะไร

แต่บอกให้นะอย่างพี่ป๋องสุพรรณเนี่ยนะฮะ

สักอะไรบ้างช่วยเปิดให้เราดูหน่อย อ๋อสักก็เป็น

คว่ำแต่รอดตายมาได้ เป็นคราวนั้นเป็นคงมีเคราะห์จริงๆแต่ว่า
เราก็รอดมาได้เพราะว่ารถที่เขาไปดูเนี่ยผมแหกโค้งนะ
ผมจะจากสุพรรณบุรีจะไปอำเภอด่านช้างอีกร้อยกว่าโล

ใจเราเนี่ยก็ไปอยู่กับห้องที่เราลืมอยู่ที่อำเภอด่านช้าง

เหยียบจากอำเภอเมืองนี้เราเหยียบไปแบบร้อยกว่าตลอดเลย
แล้วโค้งนี้เป็นโค้งที่ปราบเซียนจริง
ตอนนั้นฟ่ำเพื่อนไปด้วยนะอีกคนนึงนี่
ไหล่แตกนะอีกคนอีกคนก็ไม่เป็นไรแต่ผมเนี่ย

ไม่มีแพร่เลยนะไม่มีแพร่ทั้งตัวเลย

เราศรัทธาท่านเราอาราธนาเรียกท่านพระ
แล้วก็วัตถุมงคลหรือว่าเครื่องลางของข้างที่เราใช้เนี่ย

เราเดินทางไปไหนช่วยคุ้มครองเราให้รอดปลอดภัย

โดยไม่ต้องไม่ต้องไปอยู่ในที่เสี่ยงหรือไม่ต้องไปเสียชีวิตอย่างคนอื่นที่

ที่เขาเสียชีวิตอาจจะเขาไม่ไม่ไม่มีวัตถุมงคลอย่างเราเราคิดนะเรา
เราคิดว่าเรามีวัตถุมงคลดีเนี่ยต้องคุ้มครองเรา

องค์นี้เป็นกาลาครูบานันตา

อันนี้เรียกว่าสุริยันจันทาและจันทรุปราคาทั้งกลางวันกลางคืน
ก็เป็นเครื่องลางของข้างอีกอีกชิ้นหนึ่งที่เป็น สุดยอดของเมืองเหนือเลย

โดยมากเขาจะไว้ตามบ้านไว้ในบ้านสมัยก่อนไว้หัวเสาเอกอย่างนี้
แล้วอันนี้ก็คือสุดยอดเครื่องรางของขังนะฮะ

ได้ว่าแต่ละอาจารย์แต่ละหลวงพ่อก็มีที่มาที่ไปกันมา
ต่อไปอันนี้สิเด็ด เด็ด เพราะคุณเรียกเครื่องราง
ชุดนี้ว่าเครื่องราง ทน ทนสิทธิ์
เนี่ยคนยังไม่เข้าใจคือเครื่องรางทำจาก ต้นไม้ ทำจาก ขนสัตว์จากกระดูก จากเขี้ยวอะไรเงี้ย
และเป็นเป็นสิ่งที่เกิดจากธรรมชาติ

เหมือนนกอะ อีกาสีดำแต่อันนี้มีอีกาสีขาว

อ่า อืมอืม

จราเข้เผือกงูเผือกนะฮะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งทนสิทธิ์ที่เป็นของที่หายาก
และเอามาทำเป็นเครื่องลางเป็นวัตถุมงคล
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน ต้องดู
ยังมีสองหมูป่า
สองก็คือเป็นของพิเศษของหมูป่า
เป็นขนหมูป่าขนที่มันเป็นตะบะของมันเองที่มันอยู่นาน
แล้วมันจะเป็นหนวดหรือคิ้วออกมาที่ออกมาอยู่
มันอยู่ยงคงกระพันมากไอ้ไอ้สองหมูป่าเนี่ย
จากหมูมาถึงช้างบ้าง ลกช้าง
รกช้างช้างตัวที่เขานึกถึงบุญคุณคนเลี้ยง
เขาก็จะให้อันนี้เขาถือว่าเป็นเรื่องเครื่องลางโชคลาภ
ผู้มีวิชาได้ลงอัคระไว้เป็นของที่มีฤทธิ์แรงมากนะฮะ

หมูตัวนี้มันจะเหนียวในพานยิงมันก็ยังลำบาก
เขาถือว่าเขี้ยวหมูเนี่ยโดยมากจะกวงนะอันนี้ตัน
นี่ไม่ใช่ว่าแบบว่าอยากได้แล้วมีเลย

แต่ละชิ้นที่มาโชว์วันนี้ถือว่าสุดยอด